สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีรถกระบะเลี้ยวกลับรถกระทันหันนะครับทำให้หนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีที่ขี่จักรยานยนต์มาทางตรง
เบรกไม่ทันพุ่งชนเข้าอย่างจังจนร่างกระเด็นกระแทกพื้นถนนอาการสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายภาสกรทวีผลอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะได้ระบาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่กลางถนนตรงจุดกลับรถปั๊มน้ำมันห้วยมะระถนนสายชนบุรีแกลง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนหนองเสือช้างอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองใหญ่ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถจักรยานยนต์
ด้านซ้ายมีร่องรอยถูกชนพังเสียหาย สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มาทำธุระที่บ้านห้วยมะระและกำลังจะเลี้ยวกลับรถ
แต่ไม่ทันมองว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาทางตรงจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมตำรวจสภโพแก้วและกู้ภัย
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณปากซอยกระทุ่มล้ม ยี่สิบเก้า
ถนนพุทธมนตรสายสี่ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพราน
ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อจอดอยู่ใต้ท้องรถพบศพนายกนกผันอากาศ
อายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกล้อรถทับเสียชีวิต
โดยมีรถกระบะนิสันนาวาร่าสีขาวจอดอยู่ด้วย คนขับรถสิบล้อระบุว่า
กำลังขับรถบรรทุกเม็ดพลาสติกไปส่งที่จังหวัดปฐุมธานี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
ท้องรถสิบล้อถูกทับเสียชีวิต
กล้องหน้ารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
คนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนน
โชคดีรถที่ขับตามหลังมาหักหลบได้ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเลี่ยงเมืองมหาสารคาม
ในพื้นที่ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ทำให้นายวันเนื่องมัชชาอายุหกสิบเก้าปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือปั๊มหัวใจและนำตัวส่งโรงพยาบาล
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำ
ตกข้างทางบริเวณแยกโนนตานถนนกาลสินยางตลาด
ตำบลลำพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดกรสิน

มีบาดแผลชะกันที่ใบหน้าและมีแผลถลอกตามร่างกาย

สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
เดินทางมาจากตัวเมืองกาลสินมุ่งหน้าเข้าอำเภอยางตลาดด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางสามแยก

ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางจนพังยับเยิน
โชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีรถจอดติดไฟแดง
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความเสียหายมากกว่านี้